เมื่อกี้เนี่ยค่ะเมื่อกี้คือพระท่านเจ้าวาดท่านหัวจะปวด
งานนี้เจ้าหน้าที่อุทยานหัวจะปวด
คือเขาบอกว่าตรงจุดบริเวณตอนนี้
ภูชีฟ้าคนกำลังจะขึ้นไปดูทะเลหมอก
ไปดูความสวยงามต่างของวิว
แต่สิ่งที่เห็นคือนักท่องเที่ยวสาวสองคนนี้ค่ะ
ฮะ นั่นมันนอกเชือกกั้นนี่แล้วไปยืนทำไมอะไม่กลัวตกเหรอฮะนั่นอะ
นี่แหละคือคำถามไง อุ้ยหวาดเสียวแทนตรงนี้

คือความปลอดภัยก็คืออยู่ภายในบริเวณเชือกกั้น

แล้วคุณข้ามออกไปปีนออกไปถ่ายรูปกันแบบนี้
เจ้าหน้าที่บอกโถไม่สนไม่แคร์โลกกันเลยหรือไง

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คืออุทยานแห่งชาติภูชีฟ้า

นักท่องเที่ยวฝ่าฝืนคำเตือนเจ้าหน้าที่
ข้ามเชือกกั้นไปอยู่บริเวณหน้าผาภูชีฟ้า

อุ้ยแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคุณคิง
นี่ดูป้ายเชือกกั้นระวังอันตรายหน้าผาสูงชันเห็นไหมคะ
ห้ามออกจากแนวเขตกั้นโดยเด็ดขาด

เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ใช่แค่ไปยืนถ่ายรูปนะคุณคิง
บางคนกระโดดด้วยแล้วถ่ายรูป
หวังว่าการกระโดดจะได้ภาพสวย
แต่กลายเป็นว่ามันเกิดความน่าหวาดเสียว
เพราะเจ้าหน้าที่เขาก็กลัวว่าเดี๋ยวคุณจะตกหน้าผาลงไป
แล้วเนี่ยค่ะมีภาพของนักท่องเที่ยวสองคน

เอาจริงนะพอถูกโพสต์ลงไปในเพจกลุ่มเชียงรายเนี่ย

หลายคนก็ตำหนิพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวล่ะค่ะ
เพราะอะไรถ้าย้อนกลับไปนะคุณคิง

เคยมีคนตกหน้าผามาแล้วนะคะ
แล้วกลายเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยข้างล่างมันเป็นเขตของสปปลาว

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคุณ
ตกลงไปแบบนี้เกิดความสูญเสีย
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องทำงานประสาน

เขาก็ไม่อยากให้คุณจะได้รับบาดเจ็บหรืออันตรายนะคะ

ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงบอกแบบนี้นะคะว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
ปกติอุทยานมีมาตรการรักษาความปลอดภัย

จัดเจ้าหน้าที่พร้อมชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้น
คอยดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
ตั้งแต่ตีสี่ครึ่งถึงหกโมงเย็น
จัดทำแนวเชือกกั้นกันตกเอาไว้
พร้อมติดป้ายอันตรายหน้าผาสูงชัน
แต่ยังมีนักท่องเที่ยวที่ชอบฝ่าฝืนคำเตือน
โดยมีการชี้แจงด้วยว่าภาพนี้เป็นภาพเก่า

เรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาณเวลานี้หรอก
มันเป็นปัญหากันมานานแล้ว ครับ
ทางอุทยานเองออกมาตรการ
ยากเหลือเกินที่จะออกมาตรการที่เด็ดขาดกว่านี้
แต่ก็ติดปัญหาที่ว่าเราเป็นแค่ลักษณะฐานะ

ทำได้เพียงแค่ว่ากล่าวตักเตือน

จัดกำลังเจ้าหน้าที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
ขึ้นเวรวันละสองกะ
บนยอดภูชีฟ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คอยเฝ้าระวังไม่ให้นักท่องเที่ยวฝ่าฝืนอีกค่ะ
คือเข้าใจว่าอยากจะมีภาพสวย